นักงานเวรองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกประจำวันที่ ยี่สิบสอง มี
คม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในระหว่างปฏิ

มีมีพื้นที่ไหนที่เรากังวล สั่งสั่งให้ติดตาม ไม่มี
กลุ่มเป้าหมาย ที่ที่จะ แล้วในส่วนของภาคใต้ราคาตรงนี้ ไม่มีไม่มี
ไม่มี ท่านนะคะ แต่ว่าคุณสุเทพบอกว่าหากพรรคตระกูลเพื่อชนะจะออกมาชุมนุมตรงเนี้ยค่ะ
เรื่องของเขา ไปถาม เขาสิ ยี่สิบสี่นี้ห้องประชุมพร้อมนะครับ ครับ ท่านคะแล้วก็พรรคพลังเอ๊ะพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ชูว่าถ้าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่อันนี้ถือว่าจะสงบ
ไม่รู้ก็แล้วแต่คนจะคิด ตอนนี้คนไม่มั่นใจว่าหลังเลือกตั้งจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเกิด สงบดี สงบดีนะ แล้วแล้วท่านไปเลือกตั้งสักกี่กี่โมงอะวัน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ สิบสิบโมง ท่านคะตอนนี้มีการจับตามองว่าการจัดตั้งรัฐบาลในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย
ท่านอาจจะต้องมีบทบาทเป็นผู้จัดตั้ง ช่วยประสานไหมคะ ไม่มี ไม่มี
กรณีว่าถ้าคุยกันไม่ได้ ไม่มีไม่มี
แต่ได้ขอให้ช่วยงานอีกไหม ไม่ขอ ท่านดูสถานการณ์แล้วมั่นใจแทนท่านนายกไหมคะว่าจะได้กลับมา ทำงาน ไม่รู้ ไม่รู้
มีการพูดถึงขั้นว่าจะมีการ ปฏิวัติอีกหลังหลังยี่ ก็แล้วแต่ประชาชน ไม่มี
มองเหลือบด้วย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ